กันด้วยเรื่องของมาตรการต่างในพื้นที่สีแดงเข้ม
เขาก็ประกาศพรกรฉุกเฉินและล็อกเข้มไว้เหมือนกัน

แต่ว่ามีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะฮะเขาก็ไม่เกรงกลัวเลยนะครับ
จัดงานปาร์ตี้วันเกิดรวมกลุ่มกันเยอะเลย
นี่คือเขาห้ามรวมกลุ่มกันเกินห้าคนแต่นี่รวมเป็นร้อยเลยนะ
รวมเป็นร้อยเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลานะฮะ
คุณผู้ชมฮะนี่ครับทางด้านของภูมิกับการสพควรมีดที่จังหวัดสงขลา
เขาก็ลงพื้นที่เลย โอ้โห นะฮะหลังจากที่เห็นเนี่ยภาพเหล่านี้คุณ
เป็นปาร์ตี้วันเกิดเนี่ยมันแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลโซเชียล

ริมทะเลฮะคนเยอะเลยแม้ว่าจะอยู่ในที่โล่งก็ตาม
แต่ว่าคนไปรวมกันเยอะแบบนี้
ทางภูมิกับการสพควรมีดของอำเภอจนะจังหวัดสงขลา
ไปพร้อมกับสมาชิกอาสาสมัคร ยี่สิบ นาย
เข้าตรวจสอบบริเวณริมทะเลวังหนาวบีชหมู่

หลังจากที่มีคลิปนี้เผยแพร่ในโลกโซเชียล

และเจ้าหน้าที่เองก็เห็นคลิปนี้เห็นการไลฟ์สดเลยนะ

และเห็นว่ามีกลุ่มวัยรุ่นประมาณหนึ่งร้อยคนนะคุณ
โอ้โห นั่งมั่วสุมดื่มสุราเลี้ยงสังสรรค์
เปิดเครื่องเสียงรถยนต์สี่คันเสียงดังสนั่นเลย
ก็ถือว่าฝ่าฝืนคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลา
ฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
ทีนี้ครับนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มคุณ

นั่งกันหงอยเลยเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าถูกจับกลุ่มได้ทั้งหมดหกสิบเอ็ดคน

เพราะว่าหนีไปอีกตั้งหลายสิบคน
ตรวจยึดรถกระบะได้สี่คัน
แล้วก็รถจักรยานยนต์อีกสามสิบสองคัน
วัยรุ่นทั้งหมดที่ถูกจับกลุ่มได้หกสิบเอ็ดคน
ก็เป็นเยาวชนอายุตั้งแต่ไม่เกินสิบแปดปี

มีหลายรุ่นหลายวัยเลยนะฮะ
ตรวจสอบทราบว่าเป็นการจัดปาร์ตี้วันเกิด

ก็อาศัยอยู่ใกล้ชายทะเลบ้านตลิ่งชันคลองเปี๊ยะ
ที่อำเภอจนะอำเภอสิงหานคร

มารวมตัวกันอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับ
เป็นปาร์ตี้สังสรรค์จัดงานวันเกิด
เจ้าหน้าที่ได้แจ้งดำเนินคดีทั้งหกสิบเอ็ดคนเลย

ฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลา
เรื่องของห้ามบุคคลออกนอกเคหสถาน
ฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลา
เรื่องของการขยายเวลามาตรการควบคุมพื้นที่
เพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า

ทีนี้มีการนำตัวไปตรวจหาเชื้อสิคุณ

แล้วก็เบื้องต้นก็มีการอนุญาตให้ประกันตัว
เยาวชนสามสิบห้าคนตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
ส่วนวันนี้จะให้ประกันตัวหนุ่มสาวที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ
เพื่อทั้งหมดจะต้องไปกักตัวที่บ้านนะ

เพราะคุณมีเรื่องของคดีแล้วหนึ่ง
คุณมีเรื่องของการกักตัวจากการไปรวมกลุ่มกันละสอง

ภายในเจ็ดวันนี้ถ้าผลตรวจออกมาเป็นลบเป็นบวก

ใครเป็นลบก็ว่ากันดำเนินคดี
ใครเป็นบวกก็ต้องกักตัวส่งสถานพยาบาลส่งการรักษาอีก

แล้วก็คนที่มีผลเป็นลบก่อนเลยที่ถูกดำเนินคดี

ส่วนเด็กและเยาวชนก็เยอะเหมือนกันนะคุณ
ตั้งกี่คนกี่คนเนี่ยนะสามสิบห้าคนเนี่ยนะครับ
ก็จะส่งไปที่สารพินิษฐคุ้มครองเด็กและเยาวชนสงขลาด้วย

ตอนนี้กลายเป็นต้องทำหน้าที่ไปคุมเข้มตรงนี้อีก

กลัวว่าจะมีการนัดปาร์ตี้สังสรรค์กันอีก
หรือว่ากลัวว่านักท่องเที่ยวจะไม่เชื่อฟังคำสั่งแล้วก็
ไปพักตามชายหาดแบบนี้
ท่องเที่ยวตามชายหาดแบบนี้รวมกลุ่มกันเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะฮะ

ควรรู้ว่าตอนนี้เขาให้ทำอะไรอย่าไปฝ่าฝืนเลย
แล้วที่สำคัญถ้าเกิดกลุ่มนี้นะตรวจมาแล้วติดโควิดขึ้นมานะ

เพราะว่าก็กลายเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงต้องกักตัวไปอีก
อย่างที่คุณอริยาบอกควรรู้หน้าที่รู้กฎหมายแต่ที่สำคัญที่สุด

คนกลัวรอดคนประมาทตาย